อีกหนึ่งคดีสำคัญวันนี้หลายคนจับตามองนะครับซึ่ง
วันนี้ตำรวจมีการควบคุมตัวพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมายครับ
เป็นผู้ต้องหาคดีบุกรุกป่าทัพลาน

ติดตามจากคุณวิมลวันธรรมพักดีบรรยายงานสดจากกองบังคับการปราบปรามครับ
ล่าสุดนั้นพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปราม
ก็ได้มีการคุมตัวพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมายมาถึงกองบังคับการปราบปรามแล้วนะคะ
โดยมีพลตำรวจเอกศิวรารังศรีพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เดินทางมารอรับด้วยตัวเองค่ะซึ่งเราจะไป

ล่าสุดนั้นทางตำรวจกองบังคับการปราบปรามนะคะได้มี
การควบคุมตัวพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมายอดีตรองเลขาธิการพระราชวัง
มาถึงกองบังคับการปราบปรามถนนพระหลโยธินแล้ว
โดยที่มีพลตำรวจเอกศิวรารังศิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ในฐานะกำกับดูแลด้านความมั่นคงมารอรับตัว
ซึ่งภาพที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะ
เป็นบรรยากาศบริเวณด้านหน้าของกองบังคับการปราบปราม
มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะจำนวนมากค่ะที่มารอดูแลความเรียบร้อย
ที่เดินทางนะคะมารอในการ รายงานบรรยากาศสดๆต่างๆค่ะ
โดยขั้นตอนนะคะก่อนหน้านี้ค่ะก็ได้มีการเปิดเผยมานะคะว่าขั้นตอนการรับตัวพลตำรวจเอก
จุมพลมั่นหมายเข้ามาในพื้นที่เพื่อที่จะมีการแจ้งข้อกล่าวหานั้น
พร้อมกับพิมพ์ลายนิ้วมือบันทึกประวัติ
แล้วก็แจ้งข้อกล่าวหากรณีกระทำความผิดวินัยร้ายแรงตามมาตรา แปดสิบห้า แห่งพระราชบัญญัติ
ว่าด้วยระเบียบข้าราชการพลเรือนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ
เราจะเห็นได้ว่าพลตำรวจเอกจุมพลนั้น
เดินทางมาด้วยชุดปรายเวทนะคะแล้วก็เข้าไปบริเวณด้านในห้องประชุม
ซึ่งเป็นห้องประชุมชิวปีชาที่ตำรวจกองปราบปรามจัดเตรียมไว้
มีทั้งแพทย์แล้วก็พนักงานสอบสวนจากสถานีตำรวจภูทรวังน้ำเขียว
นะคะในการรอที่จะมาสอบปากคำในส่วนของการแจ้งข้อกล่าวหาค่ะ
นี่เป็นรถตู้ของตาโร่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
ที่ในขณะที่คุมตัวของพลตำรวจเอกจุมพลเนี่ยมาถึงบริเวณกองบังคับการปราบปรามค่ะ
เราจะเห็นได้ว่าบรรยากาศต่างนั้นมีการดูแลความเรียบร้อยอย่างเข้มข้น
จากทางตำรวจกองบังคับการปราบปรามนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะพลตำรวจเอกศิวราลังศิพรามณกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ได้มีการยืนยันกับสื่อมวลชนว่ามีพยานหลักฐานที่ชัดเจนนะคะ
ว่าผู้ต้องหานั้นมีการกระทำความผิดจริงและหากว่าหลักฐานเชื่อมโยงถึงใคร
ก็จะดำเนินการไม่ละเว้นค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงของพลตำรวจเอกศิวรา
ที่กล่าวถึงเรื่องนี้ค่ะ เดี๋ยวต้องต้องพิจารณา
ก่อนครับ ต้องพิจารณากับพนักงานสอบสวนดูก่อนครับ การพิจารณานี่จะขึ้นอยู่กับอะไรคะในการ ก็ถ้าจำเป็นต้องไปนำชี้ที่เกิดเหตุหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องดูว่าการสอบสวน
มันพาดพิงแค่ไหนนะฮะจำเป็นต้องชี้ที่เกิดเหตุหรือไม่อย่างไร นะครับ จะมีการพิจารณาข้อหาความผิดหนึ่งหนึ่งสองด้วยไหมครับ ถ้าถ้ามีก็เอา

ก็ชี้แจงตามวิทยาครับ ตามกฎหมายฮะดำเนินการตามปกติครับ
ผลตำรวจเอกศีวรารังศรีพรามนกุลบอกว่า
การเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาของพลตำรวจเอกจุมพลในวันนี้
การให้ประกันต่างนั้นให้เป็นอำนาจการพิจารณาของศาล
ที่จะนำส่งไปยังศาลจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
แต่ก็ยืนยันว่าหากขั้นตอนต่างนั้นนะคะ
สามารถที่จะนำตัวพลตำรวจเอกจุมพลไปยังที่เกิดเหตุ
ก็คือบริเวณที่มีการลุกอุทยานแห่งชาติทัพลานนะคะ
ก็สามารถที่จะดำเนินการได้ค่ะ
สำหรับการเดินทางมาที่กองบังคับการปราบปรามในวันนี้
ต้องบอกว่ามีการดูแลความเรียบร้อยอย่างเข้มข้น
ซึ่งทางด้านของพลตำรวจเอกศีวราบอกว่า
ขั้นตอนการแจ้งข้อกล่าวหาการรับทราบข้อกล่าวหาต่างๆ
นั้นคาดว่าจะใช้เวลาไม่นานนะคะในการดำเนินการค่ะ
ในขณะนี้ก็เป็นขั้นตอนในการตรวจร่างกายของพลตำรวจเอกจุมพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมายนะคะ
ในขั้นตอนในขณะนี้ค่ะก็เป็นแพทย์จากโรงพยาบาลตำรวจนะคะ
ในการเข้ามาตรวจสอบร่างกายเบื้องต้นนะคะ
มีทั้งแพทย์แล้วก็พยาบาลค่ะ ซึ่งเป็นขั้นตอนตามปกติ
พลตำรวจเอกศิวราบอกว่านี่เป็นขั้นตอนตามปวิอาญาที่ผู้ต้องหานั้นสามารถที่จะ ใช้สิทธิ์ของผู้ต้องหานะคะ
ในการขอ ทั้งทนายความแล้วก็มีสิทธิ์ในการตรวจร่างตรวจร่างกายนะคะ
ก่อนที่จะนำตัวไปส่งให้กับทางด้านของศาลจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
ย้อนกลับไปดูเรื่องของคดีนะคะ
ทางด้านของตำรวจนั้นมีการระบุว่าที่ดินที่พลตำรวจเอกจุมพลนะคะ
ถูกดำเนินคดีนั้นที่ดินแปลงนี้ค่ะย้อนไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ
นางชยานิตพรหมวิจิตรภรรยาของพลตำรวจตรีพงเดชพรหมวิจิตรรองผู้บัญชาการตำรวจภูธร

ซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งผู้กำกับการ
สถานีตำรวจภูทรวังน้ำเขียว

ทั้งคู่ก็ได้มีการร่วมกันขายที่ดินแปลงนี้

แต่หลักฐานนั้นปรากฏว่า
หลักฐานการถือครองที่ดินนะคะ
การเสียค่าบำรุงท้องที่ต่างนั้น
ยังคงมีนางชายานิดเป็นผู้ถือครองแทน

บรรยากาศในขณะนี้ก็ยังเป็นเรื่องของ การตรวจร่างกายของพลตำรวจเอกจุมพล
ขั้นตอนนี้นะคะมีความสำคัญพลตำรวจเอกศิวราบอกว่าต้องมาควบคุมแล้วก็ดูแลด้วยตัวเองนะคะ
เพื่อที่จะให้ขั้นตอนต่างนั้นดำเนินการต่อไปได้ค่ะ
นี่เป็นบริเวณห้องประชุมชิวปรีชาที่พนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามจัดเตรียมไว้
เพื่อที่จะดำเนินการตรวจร่างกายแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาพลตำรวจเอกจุมพลค่ะ
ตอนนี้กำลังวัดความดันนะคะ
เป็นพยาบาลจากโรงพยาบาลตำรวจ
ซึ่งพลตำรวจเอกจุมพลกำลังลงนามนะคะ
กำลังลงนามในใบตรวจร่างกาย
เพื่อที่จะยืนยันว่าได้เดินทางมาตรวจร่างกาย
ที่กองบังคับการปราบปรามในขั้นตอนของการแจ้งข้อกล่าวหาจริง
ภายในห้องของพนักงานสอบสวน
นอกจากจะมีพลตำรวจเอกศิวราแล้วนะคะ
ก็ยังมีพลตำรวจตรีชยพลฉัตรชัยเดชนะคะ
ที่มาควบคุมดูแลเรื่องของการรับทราบข้อกล่าวหาในวันนี้
นอกจากนั้นก็ยังมีพนักงานสอบสวน
จากสถานีตำรวจภูทรวังน้ำเขียว
ที่เดินทางมาตั้งแต่เวลาประมาณหกนาฬิกา
เพื่อที่จะรอรับตัวพลตำรวจเอกจุมพล
ไปยังศาลจังหวัด นครราชสีมาในช่วงบ่ายนี้นะคะ
ขั้นตอนหลังจากที่มีการตรวจร่างกาย
เราจะเห็นได้ว่าพลตำรวจเอกจุมพลนั้น
มีสีหน้าที่ค่อนข้างที่จะเคร่งเครียดเล็กน้อยนะคะ
แต่ว่าก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการตรวจร่างกายนั่นเองค่ะ
พนักงานสอบสวนที่มีการแจ้งข้อกล่าวหาแจ้งความร้องทุกข์กับพลตำรวจเอกจุมพล
ก็คือพนักงานพิทักษ์ป่านะคะที่เป็นพนักงานสอบสวน ของปทศนะคะปราบปรามอาชญากรรม
ทางทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่มีการสนที่กำลังเจ้าหน้าที่หลายหน่วยค่ะ
เข้าไปตรวจสอบพื้นที่ เมื่อวันที่หกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
หลังจากที่เข้าตรวจสอบพื้นที่แล้วพบว่าบ้านพักหลังดังกล่าวของพลตำรวจเอกจุมพล
บุกรุกเข้าไปในพื้นที่ของอุทยานทับลานนะคะก็แจ้งกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
จนล่าสุดสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ ออกหนังสือนะคะแจ้งข้อกล่าวหา
ดำเนินคดีกับพลตำรวจเอกจุมพลกับพวกเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ในขณะนี้ก็ยังอยู่ในขั้นตอนนะคะของการ ตรวจร่างกายอยู่นะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้พลตำรวจเอกศิวราบอกว่าขั้นตอนต่างๆนั้นนะคะ
ก็จะค่อนข้างที่จะใช้ความรวดเร็วเนื่องจากว่าจะต้องรีบนำตัวพลตำรวจเอกจุมพล
ไปยังจังหวัดนครราชสีมา และอาจจะมีการนำตัวพลตำรวจเอกจุมพล
ไปชี้จุดเกิดเหตุนะคะก็คือที่บ้านพักตากอากาศ
ที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ

แจ้งข้อกล่าวหาทางพนักงานสอบสวน
ภายในห้องชิวปรีชานะคะแต่ว่าให้บันทึกภาพได้แค่บริเวณด้านนอกเท่านั้นนะคะ
สำหรับพลตำรวจเอกจุมพลนั้นบรรจุรับราชการครั้งแรก
ตำรวจตะเวนชายแดนที่อำเภออรัญญประเทศนะคะซึ่ง ก็มีผลงานต่าง
นอกจากนั้นก็ยังยังเคยคุมงานด้านข่าวกรองด้วยนะคะช่วงท้ายของรัฐบาลของนายทักษิณชินวัตร
นายกรัฐมนตรีในขณะนั้นค่ะ ส่วนผลงานในอดีตนะคะพลตำรวจเอกจุมพลก็ได้รับการยอมรับด้านการสืบสวนปราบปราม
เคยร่วมสะสางคดีสำคัญสำคัญอย่างเช่นคดีเพชรซาอุคดีอุ้มฆ่าสองแม่ลูกตระกูลศรีธนขันธ์แล้วก็คดีลอบสังหารนายแสนชัยสุนทรวัฒน์อดีตผู้อำนวยการอสมทด้วยนะคะ
ก่อนที่จะเกษียณอายุราชการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะพลตำรวจเอกจุมพลได้
มีคำสั่งนะคะจากสำนักพระราชวังให้ออกจากราชการ
ซึ่งคำสั่งดังกล่าวนี้นะคะสามารถที่จะอุทธรณ์ต่ออนุกรรมการข้าราชการพลเรือนของสำนักพระราชวังได้ภายใน สามสิบ วันนะคะจากที่มีการคำสั่งออกมาค่ะ
ในเรื่องของการตรวจร่างกายนะคะของพลตำรวจเอกจุมพล
ที่อยู่ภายในห้อง ชิวปรีชา โดยแพทย์จากโรงพยาบาลตำรวจนะคะ
ที่บริเวณหน้ากองบังคับการปราบปรามในขณะนี้
ก็ยังคงมีสื่อมวลชนจำนวนมากรวมไปถึงตำรวจนะคะในการอำนวยความสะดวกอำนวยความเรียบร้อย
เนื่องจากวันนี้มีบรรดาสื่อมวลชนหลายสำนักนะคะมาติดตามสถานการณ์แล้วก็รายการความเคลื่อนรายงานความเคลื่อนไหวค่ะ
บริเวณด้านในมีสื่อมวลชนหนึ่งแขนงที่สามารถเข้าไปได้เป็น ช่างภาพของ
โปรลิสทีวีนะคะที่อนุญาตให้เข้าไปบันทึกภาพได้
ยังอยู่ในขั้นตอนของการตรวจร่างกายนะคะ
ในการสัมภาษณ์พลตำรวจเอกศีวรา
รังศิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เมื่อเวลาประมาณก่อน สิบสองนาฬิกาที่ผ่านมา
ที่บอกว่าการเดินทางมาสอบปากคำแล้วก็รับตัวพลตำรวจเอก

ซึ่งมีความผิดในฐานบุกรุกพื้นที่ป่าอุทยานแห่งชาติทับลาน

ในความผิดเกี่ยวกับบุกรุกพื้นที่ป่านะคะ

ร่างกายอย่างที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะ
จากนั้นก็จะพิมพ์ลายนิ้วมือ
พลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมายทราบ
ก่อนที่จะคุมตัวไปขออำนาจศาลจังหวัดนครราชสีมาฝากขัง
พร้อมคัดค้านการประกันตัวค่ะ
พลตำรวจเอกศิวราระบุว่าการที่คัดค้านการประกันตัว
เนื่องจากว่าผู้ต้องหานั้นมีพฤติการขัดคำสั่งของคอสช.
แต่ทางพลตำรวจเอกจุมพลก็มีสิทธิ์ขอทนายความ
เพื่อต่อสู้คดีได้ตามกฎหมาย
ส่วนจะมีการเบิกตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติม
กรุงเทพมหานครหรือไม่นั้น
ก็เป็นดุลยพินิษฐ์ของพนักงานสอบสวนนะคะ
ส่วนจะแจ้งข้อกล่าวหาในความผิดมาตราหนึ่งร้อยสิบสองหรือไม่
พลตำรวจเอกศิวราระบุว่าหากพบว่ามีพฤติกรรมเกี่ยวข้อง
พนักงานสอบสวนก็อาจจะพิจารณาแจ้งข้อกล่าวหา
แต่ในขณะนี้ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาความผิดตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสองแต่อย่างใดค่ะ
สำหรับคดีนี้นะคะนอกจากพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมายแล้ว
รวมทั้งหมดห้าคนค่ะเดินทางเข้ามอบตัวแล้วทั้งหมดสี่คน
โดยยังอยู่ระหว่างการหลบหนีหนึ่งคนพร้อมกันนี้พลตำรวจเอกศีวรา
ก็ยืนยันว่าการดำเนินคดีนั้นมีหลักฐานเอาผิดชัดเจน
และยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ดำเนินการตามกฎหมายค่ะ นี่เป็นพนักงานสอบสวน
จากสถานีตำรวจภูทรวังน้ำเขียวนะคะที่เข้ามารอเพื่อที่จะสอบปากคำ
รวมถึงแจ้งข้อกล่าวหาพลตำรวจเอกจุมพลในวันนี้ เดินทางมาถึง
กองบังคับการปราบปรามตั้งแต่เวลาหกนาฬิกาที่ผ่านมามีการเตรียมห้องชิวปรีชา
ห้องประชุมชิวปรีชาเป็นพื้นที่สำหรับรับตัวพลตำรวจเอกจุมพลค่ะ
หลังจากที่สอบปากคำหลังจากที่แจ้งข้อกล่าวหาแล้ว
พลตำรวจเอกศีวราจะนำตัวพลตำรวจเอกจุมพล
ไปยังศาลจังหวัดนครราชศรีมาซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ก็จะยังคงเกาะติดปฏิบัติการเกาะติด ปฏิบัติการในครั้งนี้
กับท่านพลตำรวจเอกศิวราไปที่ศาลจังหวัดนครราชสีมาด้วยนะคะ
ซึ่งท่านผู้ชมทางสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีสามารถที่จะติดตามสถานการณ์ได้ตลอดทั้งวันทุกความเคลื่อนไหวในช่วงข่าวค่ะ
ตอนนี้ก็เข้าสู่ขั้นตอนการสอบปากคำ โดยพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปราม
และพนักงานสอบสวนจากสถานีตำรวจภูธรวังน้ำเขียว กรณีที่มีการ ครอบครองบ้านพักหลายหลัง
รุกเข้าไปในที่ป่าอุทยานทัพลานนะคะ
ในขั้นตอนในขณะนี้นะคะพนักงานสอบสวน คาดว่าจะมีการ แจ้งข้อกล่าวหา
พลตำรวจเอกจุมพล โดยที่ให้ได้ดูแล้วก็ตรวจสอบนะคะในส่วนของสำนวนการสอบสวน
พลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์ท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลาง
เดินทางมาเป็น เดินทางมา ดูความเรียบร้อยในการรับตัวพลตำรวจเอกจุมพลวันนี้ด้วยนะคะ
นี่เป็นสำนวนการสอบสวนเป็นบันทึกการรับทราบข้อกล่าวหาของผู้ต้องหานะคะ
กำลังมีการเซ็นซึ่งจุดตรงนี้ค่ะก็เป็นเรื่องของการแจ้งข้อกล่าวหาของพนักงานสอบสวน
ในกรณีที่ทางด้านพลตำรวจเอกจุมพลกระทำความผิดครอบครองบ้านหลายหลังที่บุกรุกเข้าไปในป่าอุทยานทับลานค่ะ
อยู่ในขั้นตอนของการแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็สอบปากคำเบื้องต้นนะคะ ขั้นตอนต่างๆมีการเปิด
ตั้งแต่การตรวจร่างกาย
การเซ็นรับทราบข้อกล่าวหารวมไปถึงการแจ้งข้อกล่าวหาของพนักงานส
ซึ่งเป็นสิทธิ์ของพลตำรวจเอกจุมพลว่าการเข้ารับทราบข้อกล่าวหาในวันนี้จะให้การรับสารภาพหรือว่าให้การปฏิเสธอย่างใดหรือไม่ค่ะ
ในส่วนของความผิดของพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมาย

ขั้นต้นนะคะว่าได้ถูกออกให้ออกจากราชการ
ตามมาตรา แปดสิบห้า แห่งพระราชบัญญัติ

พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
กรณีที่กระทำความผิดวินัยร้ายแรงค่ะ
กรณีการกระทำความผิดวินัยร้ายแรง
นั้นเกิดจากการที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ได้รับการร้องทุกข์จากตำรวจปทศ.
ว่ามีการก่อสร้างที่พักอาศัย

ลุกล้ำเข้าไปในป่าอุทยานทัพลาน

ซึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ค่ะก็แจ้งความดำเนินคดี

กับพวกรวมทั้งหมดห้าคนนะคะ

และพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติด้วย

โดยพื้นที่ดังกล่าวนั้น ในปี สองพันห้า

ของพลตำรวจตรีพงเดชพรมวิจิตรซึ่งตอนนั้นเป็นผู้ครอบครองนะคะ
ก็ขายให้กับพลตำรวจเอกจุมพลในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ซึ่งพลตำรวจเอกจุมพลก็ดำเนินการปรับแปลงภูมิปรับแต่งภูมิทัศน์นะคะ
เพื่อเตรียมที่จะเป็นที่พักอาศัยค่ะซึ่งเบื้องต้นตำรวจตรวจสอบพื้นที่
แล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานเบื้องต้นพบว่ามีการกระทำความผิดจริง
นายผาดบัวบานพนักงานพิทักษ์ป่าระดับสอง
ก็ได้มีการร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรวังน้ำเขียว
เพื่อให้ดำเนินการกับพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมายพลตำรวจตรีพงเดชพรหมมิจิตร

ซึ่งขั้นตอนในขณะนี้นะคะก็เป็นขั้นตอนของการรับทราบข้อกล่าวหา

ที่จะ เข้าสู่ขั้นตอนการรับทราบข้อกล่าวหาในวันนี้นะคะ
พลตำรวจเอกจุมพลนั้นพื้นเพเป็นคนที่เกิดในจังหวัดลำปางนะคะ
แล้วก็ จบการศึกษาระดับมัธยมจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรุ่น แปดสิบสอง นะคะ
เข้าสู่โรงเรียนตำรวจนครบาลรุ่นสามสิบ
โรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพรานรุ่น
รุ่นเดียวกับอดีตนายกอดีตนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบสาม ของประเทศไทยนะคะ
ซึ่งในขณะนี้นะคะบริเวณด้านหน้าของกองบังคับการปราบปรามจะเห็นได้ว่า
ขบวนของพลตำรวจเอกศีวรานั้น
เริ่มที่จะตั้งขบวนเพื่อที่จะนำตัวพลตำรวจเอกจุมพล
ไปยังกองบินตำรวจดอนเมืองนะคะคุมตัวไปยังสถานี
คุมตัวไปยังศาลจังหวัดนครราชศรีมา
เพื่อรับทราบข้อเก่าหาฝากขังรวมไปถึงลงพื้นที่ด้วย
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะก็จะติดตามภารกิจของ
พลตำรวจเอกศีวรานะคะ ของพลตำรวจเอกศีวรา
ในการเดินทางไปจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
บรรยากาศที่อยู่บริเวณด้านในนะคะของ ห้องสอบสวนบริเวณห้องชิวปรีชา
ซึ่งเป็นห้องที่ใช้ในการสอบปากคำ

พลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมายนะคะ
ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการแจกแจงของการแจ้งข้อกล่าวหากับพลตำรวจเอกจุมพล
โดยพนักงานสอบสวนตำรวจภูทรวังน้ำเขียว
ที่เดินทางมาถึงตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งพลตำรวจเอกศิวรายืนยันว่าขั้นตอนนี้น่าจะใช้เวลาไม่นานนะคะ
ยังคงเป็นขั้นตอนนะคะในการแจ้งข้อกล่าวหาซึ่งต้องบอกว่าขั้นตอนในวันนี้เนี่ย
เป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างที่จะเปิดเผยนะคะให้สื่อมวลชนได้ร่วมในการบันทึกภาพ
ขั้นตอนต่างตั้งแต่นำตัวมาถึงกอง
บังคับการปราบราม นำตัวมาถึงกองบังคับการปราบราม
การรับตัว จากพนักงานสอบสวนเพื่อที่จะเข้าไปยังห้องสอบปากคำ
ขั้นตอนการตรวจร่างกายต่างๆซึ่งเป็นไปตามปวิอาญานะคะ
ผู้ถูกกล่าวหาผู้ต้องหานั้นมีสิทธิ์ ที่จะร้องขอทนายความ
มีสิทธิ์จะให้การอย่างใดก็ได้นะคะรวมไปถึงมีสิทธิ์ที่จะเข้าสู่กระบวนการ

ส่วน กรณีของการเดินทางไปที่ศาลจังหวัดนครราชสีมา
การได้รับการประกันตัวหรือไม่นั้น
พลตำรวจเอกศีวราระบุนะคะว่าขั้นตอนตรงนี้
ก็จะต้องให้อำนาจศาลเป็นผู้พิจารณา
พนักงานสอบสวนนั้นไม่สามารถที่จะบอกได้นะคะว่า
พลตำรวจเอกจุมพลสามารถประกันตัวได้หรือไม่
พลตำรวจเอกจุมพลหากประกันตัวต้องใช้วงเงินเท่าไหร่
หรือว่าการเดินทางไปที่จังหวัดนครราชศรีมา
มีความจำเป็นที่จะต้องไปชี้จุดเกิดเหตุ
คือที่บ้านพักตักอากาศที่วังน้ำเขียวหรือไม่

เพราะว่าทีมข่าวไทยรัฐทีวีนั้นติดตามภารกิจครั้งนี้
ไปที่จังหวัดนครราชศรีมาด้วยค่ะ
ตอนนี้บริเวณด้านหน้าของสำนักของกองบังคับการปราบปราม
มีการตั้งขบวนเพื่อที่จะ

การตั้งขบวนเตรียมนำตัวพลตำรวจเอกจุมพลไปยังกองบินตำรวจนะคะ พลตำรวจเอกศิวรารังสิพรามณกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
วันนี้มีหน้าตาที่ค่อนข้างที่จะเคร่งเครียดเล็กน้อยนะคะ ในการในฐานะที่ท่านกำกับดูแลงานด้านความมั่นคง
มีงานหลายต่อหลายงานค่ะที่พลตำรวจเอกศิวรานั้นกำกับดูแลนะคะ
ซึ่งท่านก็บอกว่ายืนยันในทุกคดีที่ท่านดูแลนั้นมีพยานหลักฐานชัดเจนเพียงพอที่จะสามารถ ดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำความผิดได้นะคะ
ซึ่งเมื่อก่อนเวลา สิบสองนาฬิกาที่ผ่านมานะคะพลตำรวจเอกศิวราก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อ
มวลชนโดยบอกว่าคดีนี้เนี่ย ค่อนมีความสำคัญแล้วก็ประชาชนเองนั้นก็จับตามองแล้วก็ให้ความสนใจ
เพราะฉะนั้นแล้วพยานหลักฐานต่างๆยืนยันว่ามีหลักฐานชัดเจนสามารถที่จะเอาผิดกับผู้ที่กระทำความผิดได้แน่นอนนะคะ
เพราะว่าท่านก็บอกเอาไว้ค่ะว่าการรับตัวพลตำรวจเอกจุมพล
วันนี้ก็จะมีทั้งขั้นตอนการสอบปากคำการแจ้งข้อกล่าวหาในความผิดเกี่ยวกับบุกรุกพื้นที่ป่า
พร้อมกันนี้ก็จะตรวจร่างกายพิมพ์ลายนิ้วมือพิมพ์ประวัติ ในฐานะผู้ต้องหานะคะ
หลังจากนั้นก็จะควบคุมตัวไปที่ศาลจังหวัดนครราชศรีมาฝากขังพร้อมคัดค้านการประกันตัวค่ะ
เนื่องจากพฤติกรรมนั้นขัดต่อคำสั่งของคสช แต่ทางพลตำรวจเอกจุมพลก็มีสิทธิ์ที่จะขอทนายความเพื่อต่อสู้คดีได้ตามกฎหมาย
ส่วนจะเบิกตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติม หรือว่าจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาตามความผิดมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง หรือไม่
พลตำรวจเอกศิวราบอกว่าอยู่ที่การพิจารณาของพนักงานสอบสวนนะคะ
หากหลักฐานถึงหากมีการกระทำความผิดเข้าข่ายความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
ก็อาจจะมีการพิจารณาแจ้งข้อกล่าวหาได้
แต่เบื้องต้นในขณะนี้ในวันนี้ไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาตามความผิดมาตราหนึ่งร้อยสิบสองอย่างแน่นอนค่ะ
ซึ่งคดีนี้นะคะมีผู้ที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาและกระทำความผิดถูกดำเนินคดีห้าคนด้วยกันนะคะ
ซึ่งวันนี้ถูกคุมตัวมาเพียงคนเดียวก็คือพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมายนะคะ
นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดจากกองบังคับการปราบปราม
หลังจากนี้ขั้นตอนหลังจากการเข้ารับทราบข้อกล่าวหาแล้วนะคะ
พลตำรวจเอกศิวรารังสิพรามบรณกุลก็จะคุมตัวพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมาย
ไปยังศาลจังหวัดนครราชสีมาเพื่อที่จะเข้าสู่ขั้นตอนการฝากขัง
แต่ขั้นตอนนี้จะต้องไปชี้ที่เกิดเหตุไปที่พักที่อำเภอวังน้ำเขียวหรือไม่
ก็อยู่ระหว่างการพิจารณาซึ่งสามารถติดตามได้ทุกช่วงข่าวทางไทยรัฐทีวีค่ะ
วิมลวันธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากกองบังคับการปราบปรามค่ะ